แต่หมอหนูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเจอเอง

กรุงเจนีวาสวิสเตอร์แลนด์จะไปประชุม องค์การอนามัยโลก

ทางนั้นบอกอย่าเพิ่งมายังเข้าไม่ได้

นี่ระดับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเบอร์หนึ่งของสาธารณสุขไทย

คุณใหญ่ประเทศนี้บ้านนู้นคุณไม่เกี่ยว

วัคซีนต้องฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพอยู่ในบัญชีที่เขายอมรับได้ หมอหนูฉีดไปแล้วสามเข็ม อ่าใช่ เพียงพอแล้วเพียงพอแล้วสำหรับประชากรไทย เขามี list ของเขามาซีโนแวคสองเข็ม บวกแอสตราเซเนกาอีกหนึ่ง
ไม่แล้วที่นั่นเขาไม่รับรองเหรอ?
ใช่สองเข็มนั้นเขาเขาเขาไม่นับ

ดังนั้นหมอหนูรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ย
จึงจะมีสิทธิ์เข้าประเทศของเขาได้

ว่าเขาจะ ยอมรับวัคซีนแบบไหนเออ

แต่พอไปบ้านเขาเราก็ต้องยอมรับกับเขา

ออกมาพูดเรื่องสุภาษิตของไทยเยอะเลยนะ

ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา
ก็รัฐบาลเป็นคนดำเนินการเรื่องนี้ไง ก็ต้องเข้าใจ ช่วงแรกๆต้องเข้าใจ อืมมัน ไม่มีเอา ถูกถูก นะฮะตอนนี้มันมีแล้ว มันมีพอจะให้เลือกได้แล้วนะฮะก็ถือว่าหมอหนูยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ถึงขั้นเป็นดราม่า ใช่ค่ะตอนนั้นมันไม่มี แล้วตอนนั้นมันไม่มีแค่ นั้นเออเอออืม จ้ะ

นั้นต้องการยังไงเราก็ต้องทำตามเมื่อเราเป็นประชากรไทยเราใหญ่ที่นี่สรุป
แต่ไปที่นู่นเราไม่ได้ใหญ่ สามเข็มแต่เดี๋ยวจะฉีดเข็มสี่ สรุปฉีดไปกี่เข็มคะ นี่แหละ
เดินทางไป อะไรฮะ นี่แหละ วัคซีนเต็มแขนที่แท้ทรู เราเคยดูแบบไอ้พวกวาดการ์ตูนล้อเลียนอะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เมื่อวานชาวเน็ตออก เออ ครับ
มาพูดเรื่องราวเรื่องนี้เลยฮะ เรื่องของวัคซีนที่รัวฉีดพุนเหมือนกระสุนปืนยาง รัวฉีดแขนเรานะฮะ ค่ะ อ่า
ผลลัพธ์ของวัคซีนด้อยคุณภาพรัวฉีดแขนพลุนไปหมดแล้ว
เข็มสี่ถึงเข็มสิบเนี่ยเมื่อวานเนี่ยโอ้โหดราม่าอยู่ในโลก
กับว่าหมอหนูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
จะเดินทางไปที่ประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์ ยี่สิบเก้าถึงหนึ่ง ธันวาคมนี้
เดินทางไปได้อย่างแน่นอนเพราะท่านเตรียมฉีดเข็มสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดูตัวเลขวัคซีนพอโอ้โหนี่ภาพนี้เอ้ยใช่เหรอเออ
รวมตัวเลขเลยนะฮะเป็นตัวเลขของวัคซีนของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
โดสเข็มหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ
ส่วนตัวเลขภาพรวมประเทศไทย เก้าสิบ ยังใจเย็นสิ แปดสิบสาม ก่อน
โดสนับถอยหลังเหลืออีกหนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวัน
ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสแต่ต้องดูเข็มสองนะครับ
เข็มสองต้องได้ห้าสิบล้านเป็นอย่างน้อยครับ ค่ะ